ช่วงนี้ไปดูเรื่องที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่
เพราะว่าคณะกรรมการเขาอนุมัติให้รถเมย์กับบขศ.
ปรับค่าโดยสารได้เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะครับ
ก็ต้องเตรียมควักเงินออกมาจ่ายค่ารถเพิ่มขึ้นแล้ว ไหนดู

คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางก็มีมติอนุมัติให้ปรับขึ้นค่าโดยสาร
รถโดยสารสาธารณะหมวด หนึ่งถึงสี่ นะครับ
แล้วก็รถร่วมขสมกรถเมล์ร้อนจากเดิมเนี่ยเก้าบาทเป็นสิบบาทนะฮะ

รถเมย์ขอสมกรจากเดิมเนี่ยหกบาทห้าสิบ ก็เป็นให้ขึ้นได้ไม่เกินสิบบาทนะครับ
รถปรับอากาศจากเดิมเนี่ย สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทต่อเที่ยวก็จะเป็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทต่อเที่ยวนะครับ
แล้วก็รถร่วมบขศนะครับให้ปรับขึ้นไม่เกินร้อยละสิบนั่นเองนะครับ
นายพีรพลถาวรสุขเจริญอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่าคณะกรรมการเนี่ยเห็นถึงความจำเป็นเรื่องของต้นทุนค่าเชื้อเพลิง
ก็ต้องอนุมัติให้ปรับขึ้น เพราะผู้ประกอบการมีต้นทุนที่สูงขึ้นจริงนะครับ
แม้ที่ผ่านมารัฐบาลจะมีการช่วยเรื่องของค่าชดเชยการใช้ก๊าซก็ตามแต่ก็ไม่คุ้มต้นทุนก็ประสบกับปัญหาการขาดทุนร้องเรียนกันมาต
มีการหยุดวิ่งให้บริการไปแล้วกว่าห้าร้อยคันจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
จากรถร่วมบริการทั้งหมดในระบบกว่า สามพันเจ็ดร้อย คัน
ตอนนี้ประชาชนคุณผู้ชมสังเกตไหมรอรถนานมากขึ้นเพราะรถวิ่งน้อยลงปริมาณรถน้อยลง
จำเป็นต้องใช้ระบบขนส่งอื่นที่ราคาสูงกว่าทั้งอะไรอะรถตู้รถไฟฟ้า
มันก็สูงกว่าจากหกบาทห้าสิบก็ต้องไปจ่ายเป็นแบบสิบ ยี่สิบบาทสูงสุดก็หกสิบบาทนะครับนะฮะ
ดังนั้นก็คือเพื่อไม่ให้มันเกิดผลกระทบทั้งสองฝ่ายก็ปรับราคาขึ้นให้ละกัน
เป็นการปรับขึ้นแบบบาทสองบาทให้ผู้ประกอบการอยู่ได้ให้ประชาชนมีรถใช้แบบนี้นะครับ

ก็โดยจะนำมติที่ประชุมเนี่ยนะฮะเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสัปดาห์หน้า

ถ้าไม่มีการทักท้วงหรือเห็นด้วยก็จะยึดตามมติให้เริ่มปรับขึ้นได้ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า
ก็เป็นการรับปีใหม่เลย

รัฐบาลเพิ่งช่วยคนจนไป นี่ทำลายฝันกันเลยเหรอ?
ปกติแล้วจะเป็นหนึ่งสัปดาห์หนึ่งโครงการ